เรื่องของของแปลกเป็น เรื่องของสัตว์เหมือนเดิม นะคะอะฮะ ครับ
จิ้งจกสามหาง
โอ้โหธรรมดาเห็นสองหางสองหัวนะธรรมดาเห็น
ใช่ค่ะเป็นจิ้งจกที่พบในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
เจ้าของบอกว่าเห็นครั้งแรกนี้ตกใจเลย
แล้วก็รีบจับไว้ไปเลี้ยงไว้ในขวดโหล อ่า นี่ไง
ชาวบ้านนี่แห่ไปดูใช่ค่ะจิ้งจกสามหางนะคะที่บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด ซอยหนึ่งทับเก้าหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนี่หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะคะสามหางนะคะ
ซึ่งเจ้าของบ้านจับใส่ขวดโหลพลาสติกแล้วก็เจาะรูไว้ด้วยก็เป็นการระบายอากาศนะคะ
จากการตรวจสอบพบว่าจิ้งจกตัวนี้ลักษณะแปลกไปจากตัวอื่น
ก็คือหางโผล่ออกมานิดเดียวนะคะ

แล้วก็มีท่าทางชูคอจ้องมองประชาชนที่มหาเลขเด็ด
ต่างพากันตีเลขไปต่างนานานะคะ
ทั้ง เจ็ดสาม เจ็ดสามหนึ่ง แล้วก็สองแปดค่ะ
วันนี้ก็เสี่ยงดวงกันนะคะ

แปด สองนะสามอะไรบ้างนะ
เจ็ดสาม เจ็ดสามหนึ่ง สองแปด เออก็ตีได้นะ
เลยคือคำว่าเออ พิจารณาแล้ว
จารณาอยู่ไงว่าเลขมาจากไหนบ้าง

นางสาววิลัยรัฐเจริญอินอายุ สามสิบ ปี
เปิดเผยว่าหลังจากเลิกงานก็เดินทางเข้าบ้าน
พบจิ้งจกตัวดังกล่าวคลานอยู่ที่พื้น

สังเกตก็พบว่าไม่เหมือนจิ้งจกตัวอื่น

ก็ไปบอกญาติพี่น้องมาช่วยกัน

เพราะเชื่อว่าอาจจะนำโชคลาภมาให้
ก็เป็นความเชื่อของครอบครัวนี้นะคะ

แต่ว่ามองทางเรื่องของวิทยาศาสตร์
ก็เป็นเรื่องของความผิดปกติของยีน